กันที่ลูกสาวพญานาคกันบ้างดีกว่านะคะ

แต่เป็นความเซ็กซี่ สองคนนี้แพ็คกระเป๋าไปเลยจ้ะเกาะล้านเกาะใจ

บอกเลยว่าอากาศที่ว่าร้อนยังสู้ความแซ่บของเธอสองคนไม่ได้เลย
ทริปนี้จัดเต็มแฟชั่นแซ่บๆออกมาให้ เอฟ ซี เนี่ยติดตามกัน
ชุดแรกลูกไม้ลูกใจโอ้น่ารักจังเลยสวยหวานสะดุดตาไปเลยลูกจ๋า
ฟินแบบเผลออุ๊ยใครเรียกนะ
มองมากหรือจะเป็นมองแบบก้มต่ำโชว์เรียวหน้านิดนึง
อยากหุ่นดีต้องไดเอทแต่ถ้าชอบอะไรเผ็ดก็ต้องเรานี่แหละ
แคปชั่นเขาเลิศปะล่ะเออนะคะคุณเลิศจริงอะไรจริงนะจ๊ะ
ยังค่ะยังไม่หมดนะคะหรือจะเป็นบิกินี่สีฟ้าหน้ามองโชว์เอลเอส
แบบนี้ไปเลยแบบ มันสีฟ้ามันสดใสเข้ากับน้องดีเหมือนกันนะคะ น่ารัก
หนุ่มเห็นแล้วว้าวลุกตาลุกวาวตาค้างกันไปเลย
ไปดูคนพี่กันบ้างดีกว่าสาวลาล่าไม่ยอมน้อยหน้านะคะ
ไปทะเลทั้งทีก็จัดเต็มนี่เอามุมแบบว่าเผลอไปก่อนแบบนี้
ทั้งแฟชั่นชุดริมโขดหินคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพตามไปนะคะ
วันพีชสีดำก็มาเป๊ะมากจริงนี่บอกเลยกินกันไม่ลงเต็มสิบเอาไปเลยร้อยคะแนน
แต่ทริปนี้ไม่เหงานะคะบอกเลยว่านอกจากจะไปกับน้องสาวคนสนิทแล้ว
ไปดูไปซูมกันนิดนึง
แฟนเขานักดนตรีก็ไปด้วย
นี่ไงหล่อเข้มฉันเจอที่อิลีน่าคาเฟ่

คุณบอกซูมดิฉันก็พยายามดูว่าเรือมันมีป้ายทะเบียน
ไม่มีไม่มีเนี่ย คุณก็ไม่รอรูปขึ้นเลย
แฟนลาล่าก็มีเลข
งานดีเหมือนกันนะคะคุณค่ะ
น้ำทะเลที่ว่าเค็มกลายเป็นทะเลหวานไปซะงั้นนะ
แต่แฟนเขาพอถอดเสื้อออกมาแล้วขาวจัง
งานดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามาแบบว่าโหด

ก็ไปเจอตัวจริงไงก็บอกว่าเขาใส่เสื้อ